มาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างนะคะหลังจากที่ได้รับอิสรภาพ
ได้เจอกับเรื่องราวดีในชีวิตกลับมาแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าตอนนี้เดินสายทำบุญรัวกันเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เดินทางไปร่วมแจกทานข้าวสารอาหารแห้ง
แล้วก็บริจาคเงินให้กับชาวบ้านที่ยากไร้กว่า สองพัน คนเลยทีเดียวนะคะ
ที่มูลนิธิช้างหัสดินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคันค่ะ

เสื้อยืดคอกลมสีขาวกางเกงยีนขาสั้น
กำไรข้อเท้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่ากำไรอีเอ็มมาด้วย
อย่างที่หลายคนอาจจะอยากรู้กันอยู่ว่าแล้วจะมีการติดตามอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ต้องกังวลเขาก็ทำตามเจ้าหน้าที่สั่งมานั่นแหละ
ซึ่งเจ้าตัวกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่ารู้สึกอิ่มใจที่ได้มีโอกาสมาทำบุญนะคะ
ได้ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเราด้วย
ตอนนี้สบายใจมากขึ้นแล้วค่ะหลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ช่วงนี้ก็เดินสายทำบุญกับคุณแม่ด้วย
แล้วก็ตามที่คุณแม่ไปบนบานสารกล่าวเอาไว้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างมากมายเลยนะคะ
ส่วนความสัมพันธ์กับแพทย์และลูกตอนนี้เบ้นบอกเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ลูกชายน้องเรสซิ่งเนี่ยต้องค่อยให้เวลาเขาปรับตัวเข้ากับเบ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะครอบครัวนี้ก็กำลังจะมีสิ่งดีกลับคืนมาแล้วนะคะ
แต่ดีใจจังเลยคุณเบ้นแบบบอกเต็มปากเต็มคำว่ากับคุณแพทย์เนี่ยยังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม